เราได้ภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะฮะ
เนี่ย หนีไป จังหวะนี้ติดไฟแดงอยู่นะฮะ
จะเห็นว่ารถคันสีขาวคันนี้ผู้หญิงที่เป็นคนขับรถที่ถูกยิงเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะว่าเธอถูกยิงแล้วรถมันเหมือนกับ
ไร้การควบคุมอะค่ะมันก็ไหลไป ครับ
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแล้วเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ยังไหลไปเรื่อยเลยนะครับ ใช่ค่ะ
ไปถึงกลางสี่แยกนะฮะ จนมีคนเนี่ย ใช่ นี่เห็นไหมฮะ ดูดูตอนนี้นะครับ เริ่มรู้สึกว่ามันผิดสังเกต สำหรับรถคันนี้ ค่ะ
คือต้องต้องดูตั้งแต่ตอนแรกเลยนะฮะที่รถคันสีดำเนี่ยขับตามหลังรถคันสีขาวมา
ผมขอดูคลิปตั้งแต่ตอนต้นเลยนะฮะ
ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะฮะที่รถขับตามตามกันมาเนี่ยนะครับ
นี่ฮะแล้วผู้ชายคนนี้ยิงไปแล้วนะครับแล้วก็เดินมาที่รถ
ตอนที่รถเคลื่อนกันไปเคลื่อนกันไปเนี่ยจะเห็นว่ากระบะสีเทาคันนี้ที่อยู่ข้างหลังรถวีออสสีดำ

เพราะว่าผมว่าคนขับรถกระบะสีเทาคนนี้

นะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะตามไปแบบช้าช้ามาก
ดูภาพปล่อยภาพไปนะครับตอนที่รถเนี่ยเคลื่อนไป
นี่ที่ผู้ชายคนนี้กลับมาขึ้นรถ

ดูรถกระบะคันสีเทาที่อยู่ข้างหลังจะเห็นว่าเขาไม่ไปแล้ว
ใช่ค่ะเขาไม่ขยับตามรถคันหน้าที่ว่างอยู่อะค่ะ
ส่วนคันข้างหน้าของรถคันสีขาวที่ถูกยิงกับรถเก่งสีดำที่ขับหนีไปเนี่ยเขาคงไม่เห็นหรอก

แล้วก็นู่นฮะ ไปถึงสี่แยกตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะ ตอนเย็นเย็น สุดท้ายเนี่ยโอ้โห

ไล่ไปไล่มาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ คือมันเป็นความสัมพันธ์ในหมู่ของเครือญาติ
อาจจะไม่ใช่สายเลือดโดยตรงแต่ก็เครือยาศกันนั่นแหละ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เสื้อขาวที่ไปยิงเขาเนี่ยนี่คือน้องสามี

น้องผัวนะฮะส่วนคนที่ถูกยิงคือพี่สะพ้าย

แต่มันเกิดเหตุอะไรขึ้นถึงมายิงกันเสียชีวิตกลางสี่แยกขนาดนี้

เพราะว่ารถเต็มเลยนะใช่ไหม ไม่ใช่ที่เปลี่ยวไม่ใช่การไปดักยิงอะไรคือขับรถไล่ตามมาพอทันกันที่สี่แยกเดินลงไปแล้วยิงเขาเลย
ผู้ที่ก่อเหตุนะครับจากภาพในคลิปจากกล้องหน้ารถคันนี้ก็เห็นชัดเจนนะฮะ
ตำรวจบอกว่าชื่อนายพิษนุอินทรรักษ์ชื่อเล่นชื่ออู๊ด เป็นรองนายกอบตทุ่งเตาใหม่นะฮะ
เป็นน้องชายของนายก่อเกียรติอินทรรักษ์ อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งนายก่อเกียรติพี่ชายของมือยิงเนี่ยเป็นสามีของผู้ตาย ที่เป็นคนขับรถคันสีขาวที่ถูกยิง
ส่วนคนที่ถูกยิงคือนางสุชาวดีอินทรรักษ์อายุสี่สิบเก้าปีเป็นพี่สะพ้ายของผู้ก่อเหตุ
เข้าศีรษะสามนัดนะครับท่านผู้ชมครับบาดเจ็บสาหัสก่อนจะเสียชีวิต แล้วก็อย่างภาพที่ท่านผู้ชมเห็นกล้องหน้ารถคันนี้เนี่ยโอ้โหเป็นหลักฐานชั้นดีเหลือเกิน
เพราะนายพิษณุเนี่ยก่อเหตุแบบ คือต้องบอกว่าแหม จะว่าใจเย็นก็ไม่ใช่จะว่าเลือดเย็นก็ ก็อาจจะใช้ได้สำหรับคำนี้นะฮะเพราะว่าเดินลงไปยิงเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะ ค่ะ
กิโลเมตรคันนี้ครับตรวจสอบในรถเนี่ยนะฮะมีปลอกกระสุนปืนนะครับตกอยู่๒ปลอกนะฮะเป็นขนาด๙มมตกอยู่ที่เบาะที่นั่งคนขับแล้วก็ที่พักเท้านะครับแล้วก็มีกระสุนชนิด๙มมที่คาดว่านายพิศนุคนขับเนี่ยมาจอดรถทิ้งเอาไว้เนี่ยแล้วก็ทิ้งเอาไว้ด้วยนะครับก่อนที่จะหลบหนีไปนะครับ
ว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ ตัวของนางสุชาวดีผู้ตายแล้วก็นายพิษนุคนก่อเหตุ
ไปร่วมงานศพญาติที่วัดโพนิมิตร แล้วอยู่ในงานเนี่ย
มีเรื่องทะเลาะกันระหว่างมือยิงกับผู้ตาย
รวมทั้งบรรดาญาติพี่น้องด้วยก่อนที่นายพิษนุจะออกจากงานไป
นี่ฮะแล้วก็ไปก่อเหตุนี้เกิดขึ้นสาเหตุเบื้องต้นเชื่อว่า
น่าจะมาจากความเข้าใจผิดด้วยนะครับซึ่งครอบครัวบอกนะฮะ
บอกว่ามีเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพจิตของนายพิศนุด้วย
เพราะว่าเขาใช้ยาเสพติดแล้วก็มีความขัดแย้งในครอบครัวนะ
ซึ่งตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่าไปดูโพสต์ที่โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะ
เขาโพสต์ กล่าวหาแม่เขา พี่ชายของเขา แล้วก็พี่สะพ้ายเขาด้วย
พี่ชายเขาคือสามีของผู้ตายนะฮะ บอกว่ามีความพยายามในการวางยาเขา
เพื่อจะกันตัวเขาออกจากกองมรดก เกี่ยวกับเรื่องการแบ่งมรดกของพ่อ
ตรงนี้เดี๋ยวเราขยายให้อีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย
ญาติญาติบอกกับตำรวจว่าตัวนายพิษนุเนี่ยเขาเข้าใจผิด นะแล้วก็มาก่อเหตุนี้ขึ้น
ได้นะครับแต่ว่า พฤติการส่วนหนึ่งของนายวิศนุนะครับ
มีพฤติการเกี่ยวกับการเสพยาเสพติดนะครับก็
จากการที่เขา หลบหนีไปหลายจุดตั้งแต่เมื่อคืน
กลุ่มคนที่ช่วยเขาเป็นกลุ่มพวกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพฤติการยาเสพติดที่ช่วยเขาอยู่นะครับ
ศาลจังหวัดสุราชธานีอนุมัติหมายจับนายพิษณุแล้วนะครับ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
โอ้โหคือเหตุการณ์มันอุกอาจจริง
คือผู้เสียชีวิตเพิ่งออกมาจากงานศพออกมาจากวัด
กำลังจะไปรับลูกนะคะ คือเธอกำลังจะไปรับลูกอืม
แล้วรถไปติดไฟแดงอยู่แบบนี้แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
หลังจากก่อเหตุกลางถนนแบบนี้สี่แยกเลยนะคะ
แยกสวนหลวงอำเภอเมืองสุราธานีเนี่ยกล้องวงจรปิด
ที่ถนนที่เป็นจุดยิงเนี่ยค่ะบันทึกภาพเอาไว้ได้
สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะคะ จากนั้นเนี่ยค่ะ ครับ
นายพิษนุมือยิงเนี่ยขับรถไปจอดทิ้งไว้
ที่ลานข้างโกดังซอยสวนถั่วเจ็ดห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโล
จุดนี้ก็มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ภาพนี้ค่ะนี่นะฮะจากจุดเกิดเหตุมาตรงนี้เนี่ย
ประมาณสองนาทีสองนาทีเท่านั้นขับรถเข้าไป
แล้วเลี้ยวไปอย่างนี้นะคะขับรถเข้ามาในซอย
จังหวะนี้ฟื๊บนี่ ก่อนจะเอารถไปจอดทิ้งอะค่ะ
เนี่ยค่ะภาพเนี้ยครับนี่นะคะโอ้โหสองกิโล
ใช้เวลาสองนาทีจากจุดเกิดเหตุมาถึงภาพภาพนี้
แล้วก็เอารถเนี่ยไปจอดทิ้งไว้ จากนั้นค่ะ มีภาพจากกล้องวงจรปิด
โกดังเก็บสินค้าบันทึกภาพเอาไว้ได้นี่ค่ะ ครับ
นี่เลยนี่เลยผู้ก่อเหตุนายพิศนุค่ะ
เปลี่ยนเสื้อนะคะ คุณผู้ชมสังเกตนะคะเออเสื้อเขาคนละตัว
เปลี่ยนเสื้อครับตอนที่จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นเชิดสีขาว
แต่ตอนนี้เป็นเสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน เวลาตามกล้องก็คือ สิบหกนาฬิกา
ห้าสิบเจ็ดนาทีครับคือไปจอดรถทิ้งไว้ละอืม
ตัวเองก็เดินออกมาจากจุดที่ทิ้งรถแล้วก็เดินหายเข้าไปในซอยบ่อนไก่
นี่ค่ะเบาะแสของคนร้ายเปรียบเทียบภาพให้ดู
ที่จุดเกิดเหตุที่แยกไฟแดงเขาใส่เสื้อเชิดสีขาวแบบนี้
พอเอารถไปจอดทิ้งออกมาจากรถเดินไปเนี่ยนะ
เปลี่ยนเสื้อนี่นะคะแต่ยังเป็นกางเกงขายาวเหมือนเดิม
และล่าสุดคุณผู้ชมเราได้หลักฐานใหม่เป็นกล้องวงจรปิดนะคะ
กล้องวงจรปิดจากร้านค้าไม่ไกลจากจุดที่นายพิษณุผู้ก่อเหตุ
จอดรถทิ้งเอาไว้ภาพนี้ครับเช้าวันนี้เลยคุณผู้ชม
วันนี้เลยนะฮะ เช้าวันนี้เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที อ่า
ไปซื้อของในร้านนี้ค่ะ นี่ค่ะหน้าใช่เลย เห็นหน้าชัดเลย ครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดภาพเนี้ยแล้วเสื้อ คือเสื้อตัวเดียวกันกับที่ใส่
หลังจากจอดรถทิ้งไว้แล้วก็เดินในซอยอะค่ะ ครับ
เสื้อสีน้ำเงินแขนยาวเห็นไหมคะเสื้อตัวเดียวกันเลย
ใช่เลยน่าใช่เลยคือตอนแรกเนี่ยนายพิษณุผู้ก่อเหตุเขาใส่แมส
เข้ามาในร้านแล้วถอดมันเลยเห็นหน้าชัด เห็นไหม นี่นี่เห็นไหมปุ๊บนี่เลย
เห็นไหมถอดปุ๊บชัดเลยทีนี้ แล้วไม่แน่ใจว่าเนี่ย อืม
ทักใคร คุยกับใคร มันคล้ายกับทักคนรู้จัก ครับ
ไม่แน่ใจนะคะแต่เหมือนเขาทักเขาคุยก่อนแล้วก็สั่งซื้อของ อืม
ทีมข่าวเลยไปคุยกับเจ้าของร้านร้านนี้เลยครับไปเลยไปถึงที่เลย
ร้านตามภาพในกล้องวงจรปิดภาพนี้นะคะ เหมือนเขายกมือไหว้หรืออะไร
ใช่ค่ะเหมือนเขาทักเขาคุยไม่แน่ใจว่ารู้จักกันหรือเปล่า ครับ
เห็นไหมคะเจ้าของร้านบอกว่าเช้านี้นายพิษณุผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไปซื้อน้ำขวดนึง เครื่องดื่มเหมือนกับเสริมสุขภาพอะไรแบบเนี้ย ครับ
อีกขวดนึงแล้วก็ให้ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งถ้วย
ครับนี่ค่ะสิ่งที่ซื้อนะคะเจ้าของร้านบอกว่าอ้าวไม่รู้
ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ไปก่อเหตุยิงคนตายมา
ไม่ได้คุยอะไรกัน พอเขากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเสร็จเนี่ย
เขาก็เดินออกจากร้านไปเลย น้ำที่ซื้อยังดื่มไม่หมดเลย ครับ
ยังเดินออกจากร้านไปเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าเนี่ยน้ำที่เหลือ
ยังเอาไปรดน้ำต้นไม้เลย
ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนร้ายมันเข้ามาในมาซื้อของก็
ป้ารีก็ไม่รู้หรอกไม่รู้จริงจริงเนี่ย แต่เมื่อวานไม่ได้มาใช่ไหม
เมื่อวานไม่ได้มาเมื่อวานไม่เห็นผ่านไม่เห็นผ่าน
แต่มาเห็นเมื่อเช้ามาเมื่อเช้าใช่ไหมไม่ได้มาเมื่อวานใช่ไหม
เมื่อเช้าก็มาซื้อแบรนด์กับซื้อ น้ำขวดหนึ่ง
แต่ก็ที่แรกก็จำไม่ได้ไม่รู้ใครเหมือนกัน ใช่
พอมาเห็นกล้องถึงเห็นว่าอ๋อเป็นคนเดียวกัน ใช่ไหม ใช่
ดังนั้นคำถามคือจากเหตุการณ์เมื่อวานมาจนถึงภาพเช้าวันนี้
เมื่อคืนนี้ ตัวนายพิษนุเนี่ยไปอยู่ตรงไหน อ่า
ไปอยู่ตรงไหนทีมข่าวเลยลองดูแถวแถวร้านค้าร้านนี้นะคะ
มันมีรีสอร์ท รีสอร์ทเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับจุดที่นายพิษณุไปซื้อของที่ร้านเลย ครับ
ทีมข่าวไปคุยกับคนดูแลรีสอร์ทเขาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะก็ไม่ได้มีชายต้องสงสัยลักษณะคล้ายกับนายพิษนุมาเข้าพักนะ
แต่ตรงนี้มันเป็นรีสอร์ทที่สามารถพักได้แต่ไม่มีเขายืนยันว่าคนก่อเหตุไม่ได้พัก
เขาบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำที่พักอยู่ที่นี่นี่นะคะ ทีเนี้ยคนดูแลรีสอร์ทบอกว่า ครับ
อันนี้ไม่ได้โกหกกันจริงคือถ้านายพิษณุเข้ามาพักเนี่ย
เขาต้องดูเอกสารบัตรประชาชนเขาก็เลยบอกว่าคนที่ไปก่อเหตุอะไรมา
ไม่กล้ามาพักหรอก ไม่กล้าให้ดูบัตรประชาชน แล้วก็ที่เนี่ยมีกล้องวงจรปิดด้วย ครับ
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะไปหลบไปพักอยู่ที่อื่นมากกว่าในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
เข้ามา สองสามสองสามสี่รอบนะเมื่อเมื่อวานเข้ามาช่วงกลางวัน ช่วงตอนเย็นช่วงหัว
ไม่มีเลยครับเงียบไม่โง่พอ
มีใครมารับก็ได้ใช่ไหมเขาไม่มาอยู่ใกล้ๆหรอกเพราะว่า ตรงนี้มัน เกิดเหตุแล้วตำรวจก็เที่ยวมา เที่ยวเช็คตรงแถวนี้ แต่ ถ้าดูจากร่องรอยล่าสุดที่เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเนี่ย นี่ นะคะ
ก็แสดงว่าก็อยู่แถวพื้นที่นี่แหละ ใช่ค่ะก็เนี่ยค่ะค่อยๆปฏิปต่อเรื่องราวจากภาพในกล้องวงจรปิดตั้งแต่จุดที่เกิดเหตุ
มาจุดที่ขับรถเข้ามาเพื่อที่จะเอารถไปจอดทิ้งไว้เดินออกไปแต่ตอนกลางคืนไม่รู้ไปอยู่ไหน
เช้าวันนี้ไปร้านขายของ ก็อยู่ในพื้นที่สุราธานีนี่แหละนะฮะ โอ้โห อืม
ท่านผู้ชมครับ เราก็เลยสอบถามไปยัง หัวหน้างานของนายพิษณุนะ
เพราะว่านายพิษณุอินทรรักษ์เนี่ยคือเป็นรองนายกอบตทุ่งเตาใหม่นะฮะ อืม
ชื่อเล่นชื่ออู๊ดนะครับเป็นรองนายกอบตนะ เราก็ถามไปยังนายวิรัตตรียวงนะครับ
เป็นนายกอบตทุ่งเตาใหม่ซึ่งนายพิศนุเนี่ยเป็นรองนายกอบตอยู่
นายวิรัติบอกกับเรานะครับบอกว่าได้เจอนายพิศนุล่าสุดคือนู่นเลยสัปดาห์ก่อนนะ
ตอนนั้นอาการก็ปกติดี ซึ่งปกติแล้วนายพิศนุเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว
แต่ทำงานก็ทำงานด้วยกันเป็นอย่างดีให้ความร่วมมือดี
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนี่ฮะที่นายพิษณุไปยิงพี่สะพ้ายจนเสียชีวิตเนี่ย
นายวิรัตบอกว่าก็ตกใจมากนะครับ หลังเกิดเหตุนี่ตกใจนะไม่คิดว่านายพิษณุจะกล้าก่อเหตุขนาดนี้
ส่วนเรื่องอาการทางจิตประสาทของนายพิษณุ นายวิรัต ที่เป็นนายกอบตทุ่งเตาใหม่บอกกับเรานะครับ
บอกว่าใช่ เคยประสานกับพี่ชายของนายพิษนุ ก็คือสามีของผู้ตายเนี่ย
ในการพานายพิษณุไปรักษาอาการทางจิตประสาท ก็รักษาจนอาการดีขึ้นแล้ว
แล้วก็กลับมาทำงานตามปกติ แต่ไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนายพิศนุถึงไปก่อเหตุแบบนี้นะ
ส่วนตัวก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะความจริงแล้ว
นายพิศนุกับผู้ตายก็ถือว่าเป็นเครือยาศกัน ที่ผ่านมานายพิศนุจะอยู่กับแม่สองคนนะ
บ้านพักอยู่ที่ตำบลทุ่งเตาใหม่ที่อำเภอนาศาลสุราชธานี
ก่อนหน้านี้เคยมีภรรยาแต่ว่าเลิกกันไปแล้ว
อืม ปกติพี่วิศนุก็เป็นคน
คนเงียบๆไหมพี่ คุยเล่นคุยอะไรไหม นิ่งเฉย ไม่ไม่ค่อยน่าจะนั่นอะ แต่ก็จริงใจพูดอะไรก็จริงใจอะ ผมก็มีความเกรงใจ เขาเคารพเหมือนพี่ชายรถรถที่เกิดเหตุ

คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
สาเหตุที่ไปอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่า

เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืน
เขาบอกได้ยินเสียงปั้งปั้งสองครั้งแบบนี้ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าเสียงยางรถระเบิด
แต่พอออกมาดูปรากฏว่าเห็นรถของผู้ตายจอดอยู่กลางถนน
คนแถวนั้นที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็พยายามไปช่วย
ทีนี้ค่ะเขาก็ตกใจรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กันใหญ่
ให้มาที่จุดเกิดเหตุนะคะ ได้ยินเสียงค่ะแต่ก็ไม่คิดว่าเป็นเสียงปืน ก็คิดว่ายัง
รถระเบิดแต่ก็คือเอกใจว่าทำไมมันลังหลายรอบแล้วแต่ว่าเข้าไปตอนแรกก็คือออกมากวมรถแล้วแล้วก็ลืมดอกแจก็คือเข้าไปเอาดอกแจพอออกมาก็ไม่เห็นรถคนร้ายเห็นแต่ว่ารถที่จอดอยู่ก็คือโดนยิงแล้ว ได้ยินสองค่ะก็คือที่ชัดๆก็คือได้ยินแค่สองนัด ตอนแรกได้ยินกี่นัด
เพราะว่าคิดว่ายางรถระเบิดเพราะตรงนี้มันบ่อยไงคะ
ที่ว่าเสียงดังแบบนี้ก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะตรงนี้มันก็เป็นยางยางล้อรถตรงนี้เขาทำล้อรถ
ก็คิดว่าไม่ได้ไม่เอกใจเลยว่าคือเสียงปืน
คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงปืน
จากคลิปคลิปนี้คลิปนี้เลยค่ะ
คือชาวบ้านเขาบอกเขาได้ยินอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ริมถนนตรงกันข้ามกับจุดเกิดเหตุ
แต่ถ้าเกิดมองจากภาพตรงนี้จะไม่เห็นจุดที่มันเกิดเหตุนะคะ
แต่มันได้ยินเสียงปืนเสียงปืนนี่ชัดเลย

ใช่ค่ะใช่ค่ะ

ถูกต้องถูกต้องถ้านับจากเสียงตามคลิปภาพนี้นะ
แต่ว่าจากการตรวจสอบร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่ากระสุนเข้าที่ศีรษะไม่ถึงสี่นะคะไม่ถึงสี่
เจอสามที่ศีรษะเจอสามนะฮะ
คือตรงนี้จุดเกิดเหตุภาพมันไม่เห็นหรอกมันไกล

แต่กล้องหน้ารถของพลเมืองดีที่เขาอยู่ข้างหลังเนี่ย
ภาพเขาชัดแต่เสียงเนี่ยมันไม่ได้ยิน
มันก็คือจังหวะเดียวกันตรงเนี้ยฮะ ใช่ค่ะ

ตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับยังตามตัวอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
แน่นอนแล้วครับว่าเหตุการณ์นี้ก็นำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัวนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ครอบครัวของนางสุชาวดี
ไปรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
บ้านอยู่ที่หมู่แปด ตำบลกระแดะอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ช่วงบ่ายนี้เองฮะ รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน

นางสุชาวดีอินทรรักษ์อายุสี่สิบเก้าปี
มีศักดิ์เป็นพี่สะพ้ายของผู้ต้องหา
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คุณพ่อคุณแม่ก็อายุเยอะแล้ว
ร้องไห้ตลอดเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่
ส่วนนี้คือสามีนะครับ สามีก็ ร้องไห้
ส่วนนี้คุณแม่ครับ คุณแม่นี่คือแทบเป็นลมอะนะฮะ
ทำใจไม่ได้สูญเสียลูกสาวไปอย่างกระทันหันแบบนี้
ช่วงที่รดน้ำศพคุณแม่ของนางสุชาวดี
ร้องไห้นะครับแม่บอกว่าลูกไม่น่าไปก่อนแม่เลย
นี่ฮะ ตอนที่รดน้ำศพเนี่ย พูดกับศพลูก
นี่ฮะคุณแม่บอกทำไมมาไปก่อนแม่
ไม่คิดว่าลูกสาวจะเสียชีวิตเร็วขนาดนี้
อายุเพิ่งสี่สิบเก้าแล้วทุกวันเนี่ยคุณแม่บอกนะครับบอกว่าลูกสาวเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กัน
จะเดินมาหากันทุกวันเจอหน้ากันทุกวันครับทุกผู้ชมครับ

อีกคนนึงที่คงเสียใจไม่แพ้กันนะครับท่านผู้ชมครับก็คือสามีของผู้ตายนะครับ
แล้วก็เป็นพี่ชายของผู้ต้องหา
ก่อเกียรติอินทรรักษ์นะครับเป็นอดีตรองนายกอบจจังหวัดสุราชธานี

คนนะฮะ ลูกชายกับภรรยาที่ตอนนี้ก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
คุณก่อเกียรติเนี่ยบอกว่ายากจะทำใจมากนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ร้องไห้ตลอดเวลา
จับมือกุมมือลูกชายไว้ตลอดเวลาเลยฮะ

คือลูกชายก็คงจะยากที่จะทำใจที่ต้องสูญเสียคุณแม่กระทันหันแบบนี้นะครับ
เราได้คุยกับน้องชายของนางสุชาวดีนะครับ
ชื่อว่าคุณสาพล คือคุณสาพลเนี่ยบอกว่าบ้านเนี่ยอยู่ติดกัน
อยู่ติดกับบ้านพี่สาวคือนางสุชาวดีนะครับปกติแล้วผู้ตายอยู่ที่บ้าน
กับสามีแล้วก็ลูก แล้วก็จะคอยดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วย
เพราะว่าบ้านอยู่ติดกันเดินไปเดินมานะฮะเจอกันทุกวันนะครับ
ยืนยันว่าพี่สาวไม่เคยมีปัญหากับใครเป็นคนอัธยาศัยดี
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้พี่สาวไปงานศพของญาติสามีนี่แหละ
ขากลับขับรถกลับมาคนเดียว เพราะว่าต้องไปทำงานนะ
แต่ก็มาถูกยิงเสียชีวิตกลางทาง คุณสาพลบอกว่าครอบครัวเนี่ย
ก็รู้จักกันดีกับตัวของผู้ก่อเหตุก็คือนายพิษณุ ก็เขาเป็นน้องเขย เป็นน้องของพี่เขย
เป็นน้องชายของพี่เขยนะเคยแวะเวียนมาที่บ้านนะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ย ไม่ได้มาเนี่ยสักประมาณหนึ่งปีแล้วที่ไม่ได้มาเลย
ก็เลยไม่ได้เจอกัน ก็เลยทำให้ทางฝั่งของ ญาติญาติครอบครัวของนางสุชาวดีทางฝั่งเนี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางฝั่งนู้นคือทางฝั่งพี่เขยแล้วก็ตัวนายพิศนุคนก่อเหตุเนี่ย
เป็นน้องชายพี่เขยเนี่ยเขามีปัญหาอะไรกันอันนี้ทางฝั่งนี้ไม่รู้เลย

ครอบครัวเราเนี่ยเราไม่มีอะไรรู้เลยเราไม่ได้รู้อะไรเลยกับเขานะครับ
แต่ว่าในส่วนในส่วนตัวเนี่ยเขาอาจจะมีแต่เราก็ไม่รู้นะครับเราก็ไม่รู้อะไร
ครับเราไม่ได้พูดคุยเลยถามว่ารู้จักไหมผมรู้จักนะครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากมายเพราะว่าเราต่างคนต่างอยู่เขาอยู่ทุ่งเตาเราก็อยู่นี่
ตกใจตกใจมากผมรับไม่ได้เลยครับรับรับไม่ได้
เพราะว่า ในส่วนตัวของผมและพี่สูจน์เนี่ยก็คือคนแถวนี้เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย
นะครับไม่ได้มีปัญหา เราส่วนมากเราช่วยเหลือเรามากกว่านะครับ
แต่พอ ใช่ พอมาเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยเราแบบตกใจ ตกใจรับไม่ได้พ่อแม่รับไม่ได้เลย
วันนี้ก็มีเพื่อนร่วมงานของผู้ตาย มาแสดงความอาลัยมารดน้ำศพด้วยนะครับ
ทุกคนก็บอกว่าตกใจมากนะครับ อย่างน้องๆที่ทำงานฝ่ายเดียวกันเนี่ยบอกว่า
คุณสุชาวดีนี่เขาเป็นคนอัธยาศัยดีมากเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานของน้องไม่เคยดุด่า
ไม่เคยว่าอะไรลูกน้องเลยนะครับ พอรู้ข่าวเนี่ยตกใจมากครับ
ก็คือตอนแรกยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อว่าแกโดนยิงด้วยเหตุอะไรเพราะว่ามันไม่มีสาเหตุที่แกจะโดนยิงได้เลยนะครับ
แล้วก็พอมาดูไลฟ์สดแล้วก็ดูข่าวก็เป็นปรากฏว่าเป็นเป็นแกจริงเป็นพี่แกจริง
ก็ทุกคนในในหน่วยงานก็ช็อก ช็อกแล้วก็ต่อมาก็เสียใจแล้วไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงครับ
คุณผู้ชมคะพอ เราเล่าข่าวมา ถึงตรงนี้ แล้วเนี่ย แน่นอนเรารู้แล้วคนร้ายคือใครก็คือตอนแรกยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อว่า แก
เราเห็นภาพเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายก่อเหตุแล้วเราพอจะรู้คร่าวแล้วว่าคนร้ายเนี่ย
หลบหนีไปในเส้นทางไหนยังไงบ้างเพราะว่าไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ประเด็นคือแล้วมูลเหตุจูงใจ มูลเหตุจูงใจมันคืออะไร
ก็เห็นว่าเขาได้มีการโพสต์ข้อความนี่นะคะยาวเลยเป็นลักษณะของการกล่าวหาแม่ พี่ชายและพี่สะใภ้
พี่สะพ้ายก็คือผู้ตายอะนะคะ แล้วก็มีการโพสต์ข้อความเนี้ยโอ้ยเป็นปีแล้วนะคุณผู้ชมไปย้อนดูเนี่ยค่ะ
มีความพยายามจะวางยาเขาให้เสียชีวิต กันเขาออกไปจากการแบ่งมรดกจากพ่อ
ข้อความเป็นแบบนี้ค่ะผมมีความจริงที่จะเปิดเผย
เพื่อให้สังคมได้รับรู้ว่านายก่อเกียรติอินทรรักษ์ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของผม
ได้ใช้แผนการสกปรก ทั้งเขาทั้งภรรยาเขาทั้งแม่ผม
ร่วมกันเพื่อที่จะกำจัดผม โดยวิธีการให้พี่น้องให้คนสนิทมาวางยา
ให้ท้องเสียให้อาเจียนนี่เป็นภัยมืดที่คุกคามผม
สังคมควรรับรู้นี่นะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดใช้แม่เป็นเครื่องมือ
นี่ค่ะ แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยถูกวางยา นี่นะคะ
พี่น้องเลือกเขาเลยสมัยหน้า ขนาดกับผมเขายังทำได้
แล้วจะไปเลือกเขาทำไมอะไรประมาณนี้นะคะ
แล้วเขาก็โพสต์เอาไว้ในลักษณะที่ว่าผมไม่ได้มีเจตนาโจมตีเพื่อเป็นเกมการเมือง ครับ
แล้วก็โพสต์ถึงลุงถึงป้าถึงพี่แล้วก็มีรายละเอียดอีกเยอะเลยอะค่ะ
คร่าวแบบนี้คุณผู้ชมลองดูตามหน้าจอก็แล้วกันนะ
คือหนึ่งใจความสำคัญคือกล่าวหาคนในครอบครัว ว่าวางยาเขา เพื่อที่จะกันเขาออกไป ครับ
ไม่อยากให้เขารับมรดก แล้วก็มีการโพสต์ถึงการเมืองท้องถิ่น
เพราะเขาก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นโพสต์ถึงญาติพี่น้องของเขาลักษณะประมาณนี้ด้วย
ทีนี้ค่ะ ตามโพสต์เนี้ยนายพิษณุ คนก่อเหตุเนี่ยพูดถึงบุคคลในครอบครัวสามคนหลักๆนะคะ
อาจจะมีพูดถึงคนอื่นด้วยแต่สามคนนี้เป็นหลัก
คือแม่ คือพี่ชายคือพี่สะพ้ายที่เป็นผู้เสียชีวิตนะคะ
เขากล่าวหาว่าสามคนนี้ไปวางแผนวางยากำจัดตัวเขา
แล้วก็มีอีกสามคนอย่างที่บอกเป็นลุงเป็นป้าแล้วก็พี่อีกคนนึงเนี่ยนะคะ
แต่อันนี้เป็นนอกครอบครัวไม่ได้แบบครอบครัวแบบใกล้ชิด
แล้วก็อ้างว่าไม่ได้เป็นการโจมตีเกมการเมืองอะไร
เราก็เลยพยายามตรวจสอบให้ว่าสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยค่ะ
มันจะเป็นมูลเหตุจูงใจไหมหรือมันจะเชื่อมโยงไปได้ในลักษณะไหนยังไงบ้าง
เพราะสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเพียงการกล่าวอ้างของตัวเขานะคะ

ทีมข่าวตรวจสอบบุคคลที่เขากล่าวถึงค่ะ
เขาพูดถึงลุงใช่ไหมคะครับ
ลุงชุมพลใช่ไหมคะ ลุงชุมพลคือนายชุมพลกาญจนะ
ผู้สมัครนายกอบจสุราธานีทีมเดียวกันกับนายก่อเกียรติพี่ชายเขาล่ะค่ะ
นี่คนนึงนะคะ เขาพูดถึงป้า ป้าโส คือนางโสภากาญจนะ
ภรรยาของนายชุมพลกาญจนะค่ะ เขามีการโพสต์ถึงพี่อีกคนนึง

พี่ศักดิ์คือกำนันศักดิ์หรือนายพงศักดิ์จ่าแก้ว
นายกอบจสุราธานีคนปัจจุบัน นี่ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับนายก่อเกียรติอินทรรักษ์สามีของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นพี่ชายของนายพิษณุผู้ก่อเหตุ นายก่อเกียรติบอกว่าขออนุญาตจริงๆ

ไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์เพราะว่าเสียใจมาก
แล้วก็ทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไม่ได้เลย
แต่ให้ข้อมูลเอาไว้เล็กน้อยแบบนี้นะคะ
มันเป็นการโพสต์ที่นานแล้วก็นานแล้วจริงนะคะ

ครับ ตัวนายก่อเกียรติบอกว่าน้องผมเขามีอาการทางจิตทางประสาท

ก็เคยพาไปรักษาจนอาการดีขึ้น
ได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจขอขมาอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว
ที่ผ่านมาก็เจอหน้าน้องชายบ้าง
เวลาเจอก็ปกติมาก
ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยด้วยซ้ำ
ไม่รู้จริงว่าทำไมน้องชายถึงมาก่อเหตุแบบนี้ ครับ
นี่ค่ะพี่ชายของผู้ก่อเหตุ
สามีของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่รู้จริง

ที่โพสต์ในเฟซบุ๊กมันโอ้ยเป็นปีแล้ว

ใช่ไหมฮะแล้วอยู่ดีก็มาก่อเหตุนี้ขึ้นเนี่ยฮะ
แต่ถ้าเกิดณตอนนี้ยังทำงานเป็นนักการเมืองท้องถิ่นอยู่
แล้วถ้ามีอาการป่วยทางจิตทางประสาทจริงเนี่ย

พาเขาไปรักษาแล้วก็เห็นว่าหายดีแล้วก็ให้กลับมาทำงาน